ข่าวแรกนี้ตำรวจในท้องที่นี้ต้องดูหน่อยนะฮะ
คนเสียหายก็ถามว่าทำไมช้าจังจะต้องรอให้เกิดเหตุหนักกว่านี้หรือเปล่า
ตำรวจสกลนครนะครับไปจับอดีตลูกเขยที่ก่อเหตุลอบวางเพลิงนะครับ
บ้านของอดีตพ่อตาแล้วก็ยังไปเผาบ้านแบบเดียวกันนี้ที่บ้านอ่า
ญาติผู้ใหญ่ของอดีตภรรยาสองหลังนะฮะไปทำตอนดึก
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจุดไฟกับขวดน้ำมันโยนฟู๊บเข้าไปฮะ

ผมทำท่าเหมือนซะด้วยนะฮะ
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านที่เกิดเหตุจับภาพเอาไว้ได้ชัดเป๊ะครับ
นะครับเหตุเกิดที่บ้านหลังนี้ตอนเช้ามืดเมื่อคืนนี้เอง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อนายวิสุทธิ์นินเขตโพสต์ข้อความถึงตำรวจบอกว่า
คุณจะรอให้ไฟไหม้บ้านหรือมีคนตายซะก่อนเหรอครับถึงจะดำเนินการจับกลุ่มครบหนึ่งเดือนแล้ว
ที่แจ้งความและผู้ก่อเหตุยังมาก่อเหตุซ้ำสี่ห้ารอบ ถ้ายังไม่ดำเนินการผมจะแจ้งจังหวัด
ถือว่าท่านช่วยเหลือผมไม่ได้เอาล่ะสินะฮะ
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายวิสุทธ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นชาวบ้านโคกสะอาดตำบลไร่อำเภอพรรณานิคมนะฮะ
วิสุทธิ์เล่าเบื้องต้นก่อนบอกว่าโอ้โหเขาเดือดร้อนเหลือเกินอะ
เป็นเดือนแล้วเข้ามาก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีก สี่ห้ารอบผู้ก่อเหตุเขาก็รู้รู้ชื่อนามสกุลด้วย
วีรชัยรัตนะอายุยี่สิบสี่ปีไม่รู้จักดีได้ยังไงเป็นอดีตลูกเขย
นะฮะเลิกกับภรรยาไปแล้ววีรชัยเนี่ยเข้ามาก่อเหตุที่บ้านสองครั้ง นะครับ
โดยครั้งแรกโยนระเบิดเพลิงเข้ามาใต้ถุนบ้าน
ครั้งที่สองเนี่ยโยนเข้าไปในกองไม้ที่ใต้ถุนบ้านแต่ช่วยกันดับทัน
แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งนะเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยช่วงตีสองของวันนี้เอง
วีรชัยมาอีกนะครับมาก่อเหตุที่บ้านนายละมัยรัตนาอายุหกสิบสี่
ท่านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกสะอาดเป็นพ่อตาของพี่วิสุทธิ์
โดยผู้ก่อเหตุทำแบบเดิมเลยนะครับคือมาจุดขวดแก้วที่มีน้ำมันอยู่นะครับ
แล้วก็โยนเข้าไปที่ประตูบ้านดีนะตรงนั้นเป็นปูนนะ
แล้วหลานของคุณละมัยอดีตผู้ช่วยผู้ อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับมาดับได้ทันอภิวิสุทธ์ว่ายังไงเล่าหน่อยฮะ
เข้ามาใช้ทุนบ้านนะครับทำให้บ่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ของ ในครอบครัวผมนะครับ แล้วก็ไปจุดไฟยูเฮิร์นแม่ยายผม
อีกนะครับ สามเทื่อสี่เทื่อแล้ว นะครับ ก็เป็น ที่นา ตก
ใจนะครับน่ากลัว ท้องที่จะทำไหมท้องที่นะฮะพัน
ตำรวจเอกพยุงศักดิ์นามวันเรื่องไปถึงท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครแล้วนะครับ
ท่านสั่งการให้ชุดสืบสวนสพพนานิคมเนี่ยร่วมกับชุดเฉพาะกิจ
ตำรวจภูทรสกลนครเลยเข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
มาสอบสวนพร้อมด้วยแกลลอนน้ำมันหนึ่งอันนะครับ
มีน้ำมันเบนซินมีผ้าคีริ้วที่ชุบน้ำมันมีไฟแชคแล้วก็มีดนะครับ
ตรวจปัสสาวะอ้าวม่วงสิครับนะฮะสอบถามเพื่อนบ้านทุกคน
พูดเป็นเสียงเดียวกันครับคุณผู้ชมคุณพระราพรครับ
บอกว่าโอ้โหเอือมละอาจริงกับพฤติการของวีรชัยเนี่ยนะฮะ
นอกจากที่ทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะ เคยก่อเหตุทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ตัวเองมาแล้วด้วยครับ
หลักฐานครบนะฮะเป็นข่าวปั๊บได้ตัวปุ๊บเลย
ฝากตำรวจดูคดีนี้หน่อยนะคะ